ขายขายพวงมาลัยอยู่ข้างถนน พวงมาลัยไหมครับพี่ ลำบากลำ บนกลางแดดกลาง ฝน พวงมาลัยไหมครับ อืมหายากจริงๆหายากจริงๆ

พวงมาลัยเหลือสองพวงสุดท้าย

แต่ว่าดอกลักษณ์เนี่ยเขาบอกเป็นดอกลักษณ์ปลอมหน่อย
เขาบอกว่าช่วงนี้รักแท้หายาก

สองพันครับพี่ ผมเหมาดีกว่าผมเหมาดีกว่า เรื่องแค่นี้เรื่องเงินเรื่องทองไม่มีปัญหา เหมา

ช่วงนี้เนี่ยสภาพอากาศก็แบบโอ้โห
ครั้งที่แล้วไปบริการ

เยอะเหลือเกินนะครับขับไปน้ำคนกระเด้งขึ้นใส่
กระเด็น กระเด็น กระเด็นใส่ กระจก ขับไปแยกนึง
กระเด็นรอบนึงขับไปแยกหนึ่งกระเด็นรอบนึงนี่ก็ไม่ไหว
นะครับขายดอกไม้วันนี้ก็โอ้โหวันนี้วันพระด้วย
ต้องแอบเจ้าหน้าที่มาขายหน่อยนะครับช่วงนี้เนี่ยต้องรีบทำกำไรเพราะว่าขายแป๊บเดียวเดี๋ยว
นตกแล้วนะครับหลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมช่วงนี้กรุงเทพฝนหายหายไปนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับเวลามันเกิดพายุเกิดขึ้นเนี่ยให้สังเกตแบบนี้เวลามีประกาศปุ๊บวันแรกที่เกิดพายุสองสามวันแรกเนี่ยฝนจะตกกรุงเทพก่อน
ชื้นที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นความชื้นที่ผ่านกรุงเทพไป

เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง
สถานการณ์ฟ้าฝนนะครับจุดไหนมีฝนตกบ้าง
เมื่อเช้าไปดูมาปรากฏว่าภาคเหนือตอนนี้หลายพื้นที่

แล้วก็หลายจุดมีฝนตกหนัก

นี่คือภาพจากเรด้าตรวจสถานการณ์ฝนนะครับ

เดี๋ยวไปดูภาพเต็มจอกันหน่อยว่ามีจังหวัดไหนบ้าง
ที่ตอนนี้มีฝนเทลงมา
แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยนะครับใครที่จะออกจากบ้าน

ขณะนี้นะครับในบริเวณพื้นที่จังหวัด
เชียงใหม่เชียงรายลำพูนพยาว
แพร่น่านตากสุโขทัยอุตรดิษฐ
กำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์อุทัยธานี
เลยน้องคายบึงกาลน้องบัวลำพูอุดรธานี
สกลนครนครพนมเพชรชบูรณ์ขอนแก่น

นครนายก กาญจนบุรีชุมพร
พื้นที่เหล่านี้คือพื้นที่ที่ฝนกำลังตกตอนนี้นะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูนะครับพื้นที่เสี่ยงวันนี้ที่จะต้องเจอฝนคือพื้นที่แดงหลัก
คือคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกสะสมเยอะเป็นพิเศษนะครับ

ส่วนใหญ่ก็อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งที่ติดกับลาวแล้วก็อีสานที่ติดกับลาวนะครับ
ภาคตะวันออกก็มีจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็แถวบริเวณชุมพรพังงาสุราธานีแถวนี้นะครับ
อาจจะต้องมีฝนตกเยอะหน่อย
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
นี่คือกราฟิกแสดงสถานการณ์กระแสลมตอนนี้นะครับ
สังเกตว่าตอนนี้พายุที่มีกำลังแรงได้สลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
ลักษณะวงที่เป็นวงใหญ่เนี่ยนะครับมีตรงนู้นตรงเดียวนะครับ
เป็นพายุที่จะเคลื่อนที่เข้าสู่จีนตอนบนต่อไป
แต่ว่าวันพรุ่งนี้นะครับจะเริ่มมีอีกหนึ่งหย่อมฝนนะครับ

แล้วก็มาตรงบริเวณอ่าวตังเกียจตรงนี้นะครับ
ก็ทำให้มีการก่อตัวของกระแสลมที่แรงอีกครั้งหนึ่ง
แถวนี้นะครับก็จะทำให้ในบริเวณตอนกลางประเทศไทย
กรุงเทพมหานครรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่
ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกอีสานตอนล่าง
จะมีฝนกลับมาตกอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงวันสองวันนี้นะครับ
แต่ว่าพายุลูกนั้นก็ไม่ได้เข้าเมืองไหนของเราแล้วนะครับ
ส่วนสถานการณ์คลื่นตอนนี้นะครับก็ยังมีคลื่นที่สูง สองถึงสาม เมตร
เข้ามาประชิดตามแนวชายฝั่งอยู่
ถ้าหากคำนวณต่อไปเรื่อยนะครับก็ยังคงเป็นการคาดการณ์เดิม
ในระยะนี้คงอาจจะต้องเตรียมรับมือไปก่อน
คลื่น สองถึงสาม เมตร บางช่วงบางตอนนี้อาจจะเป็น สี่ เมตรก็ได้
เป็นสีชมพูชมพูปรากฏแบบนี้
ก็จะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองนะครับ
หลังจากนั้นคลื่นก็จะค่อยอ่อนกำลังลง
แต่ว่ายังคงต้องเฝ้าติดตามอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่ามีโอกาสที่จะกลับมาแรงขึ้นเป็นระยะนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์ฝน สิบสอง ชั่วโมงนะครับ สิบสาม สิบสอง

นะครับนี่สิบสองชั่วโมงคำนวณไปอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงคือหนึ่งวันนะครับ
ก็จะพบว่าฝนมีการกระจายตัว

ดังนั้นในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับก็คงเน้นในช่วง
หลัง ช่วงเย็นเป็นต้นไปนะครับฝนก็จะเพิ่มมากขึ้น
ทีนี้มาดูการคาดการณ์ฝนนะครับฝนนี่นะครับสีชมพูคือฝนนะครับ
สังเกตว่าตอนนี้ยังคงมีการก่อตัวเป็นแนวยาวนะครับ
ฟิลิปปินส์ไล่มาถึงบริเวณทางประเทศพม่าเลยนะครับ

หลังจากนี้ไปฝนจะค่อยหายไปตามร่องฝนนี้นะครับ

ช่วงนี้ในพื้นที่ภาคเหนือก็คงอาจจะต้องระวังตัวกันหน่อยนะครับ
ใครที่อยู่ในจุดที่ต้องเจอภัยทางธรรมชาติบ่อย
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากช่วงนี้ก็ใกล้แล้วนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะได้ยินข่าวไปเรื่อยแล้วนะครับว่า
นี่มีน้ำท่วมตรงนี้ตรงนั้นนะครับ
เลี้ยงต่างก็เก็บรักษาดีนะครับ

ก็ดูแลดีเดี๋ยวจะหลุดออกมานะครับ

อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง

ทางกรมตุก็เตือนมาว่าตอนนี้จะเริ่มมีการปล่อยข่าวมั่ว
ข่าวที่แบบสร้างความตื่นตระหนกก็

เดี๋ยวเหลืออีกพวงหนึ่งใช่ไหมฮะ ผมผมไม่ผมไม่ผมขายคืน ทำไมฮะ

หลังได้รักแท้เลยเดี๋ยวมาบริการหายให้

คนขายพวงมาลัยหล่อจังจะขอ ซื้อ อ๋อ เออ อื้อ ฮือ

ทำการตลาดก่อนพี่ครับ

อ้าว เฮ้ย ตำรวจมา